มาปิดท้ายกับความฮาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

แล้วก็คุณดังพันกรที่ใส่กระโปรงก็ไปนะคะ

ดิฉันไปเจอแก๊งดีเจกวนยกมาเลยพี่ดีเจแนนไง
ดีเจอาร์มค่ะซึ่งคุยกันหลังเวที
ปรากฏว่าเพิ่งรู้ว่าดีเจแนนซึ่งแต่งงานไปแล้วเนี่ย
เขาชอบคุณออยมาก

เดี๋ยวมันจะมีช็อตเด็ดที่รับรองว่าใครดูแล้วฮาแน่นอน
เขินขนาดไหนจัดไปเลยจ้า
ชอบพี่ออยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว น่ารักมาก

แล้วเราก็เราก็ชอบค่ะ
อ๊าย

พี่ออยครับพี่แนนเขาบอกว่าพี่เป็นรักแรกของเขา
ไปแกล้งเขา

การแสดงเออ คือรู้จักกันมานานก็ยังเขิ

เพราะว่าคนที่โกงไปก็เป็นเนี่ยค่ะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนดีเจ

แล้วเอาตรงตรงนี้ก็ต้องวอนสื่อนิดนึง
เพราะว่าคดีไม่อัปเดตเหมือนจะไม่ได้
สามสิบกว่าล้านที่โดนกันไปห้าสิบกว่าคน

จะไม่ได้งานนี้นะคะทั้งสามคนจะจ๋อย
หรือจะว่ายังไงเอาไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็โดนเพื่อนโกงตัวเครื่องบินนะคะ
ก็คือจองตัวเครื่องบินกับเขาเป็นเพื่อนเรานี่แหละ

ผมไม่รู้จักแล้ว รู้จัก เรายังนับเขาเป็นเพื่อนถ้า

แต่คนที่ไม่รู้เนี่ยต้องระวังเรื่องของตัวเครื่องบินแล้วกัน
ใช่ค่ะ อะไรที่ถูกน่าจะไม่มีจริง
เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครูเอ็ม